ต่อกันที่อีกหนึ่งคนแม่คนสวยของวงการบันเทิงนะคะ
อย่างแม่กบสุวนันค่ะออกอาการปลื้มอกปลื้มใจเหลือเกิน
ลูกไม้ใต้ต้นอย่างน้องนาดานะคะได้เล่นละครเป็นครั้งแรก
และที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยว่าภาคภูมิใจมาก
เพราะว่าเป็นละครเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
อดีตนางเอกแม่เหล็กวิกหมอชิตกบสุวนันท์ตื่นเต้นและลุ้นสุดๆ
กับลูกไม้ใต้ต้นอย่างน้องณดาปุณณดาที่ได้ชิมลางงานละครเป็นครั้งแรกในชีวิต
ในละครเทิดพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมี
เรื่องจากฟากฟ้าสุราลัย ตอนสู่สายทานพระเมตตา
ที่วิกหมอชิดระดมผู้จัดละครเก้าค่ายมาสร้างสรรค์ละครเก้าเรื่อง
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยกบสุวนันโพสต์ภาพลูกสาววัยห้าขวบลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว
บรรยายความรู้สึกในการเข้าฉากครั้งแรกของลูกสาวว่า
ทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้น และภูมิใจในตัวน้องณดาอย่างมาก งานนี้
วงการบันเทิงอาจจะได้นางเอกมาประดับวงการเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้
เพราะน้องนาดาใช้แววลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นตามรอยคุณแม่กบนางเอก
ซุปเปอร์สตาร์จริงๆเลยค่ะ